ไปยุโรปไม่ต้องนั่งเครื่องนานแล้วนะคะ
เพราะว่าสายการบินไทยเขาเปิดเส้นทางใหม่

ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยกันเลยค่ะ
แสงแรกของดวงอาทิตย์โผล่พ้นเส้นขอบฟ้าเป็นสัญลักษณ์ที่เที่ยวบินปฐมฤกษ์บินตรงสู่เวียนนา
สาธารณรัฐออสเตรียเดินทางมาถึงอีกฝั่งของยุโรปค่ะ
การบินไทยมุ่งมั่นจะขยายเครือข่ายการบินเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั่วโลก
จึงเปิดเส้นทางบินใหม่ไปกลับกรุงเทพเวียนนา
ซึ่งเที่ยวบินนี้ได้มอบของที่ระลึกเป็นกล่องดนตรี
มีไวโอลินหมุนไปพร้อมกับเสียงเพลงบรรเลงให้กับผู้โดยสารทุกท่านเป็นที่ระลึกค่ะ
สาธารณรัฐออสเตรียได้นำผู้โดยสารทุกท่าน
เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะ

จะเป็นประตูสู่ภูมิภาคยุโรปค่ะ

เดินทางเข้าสู่ยุโรปได้ภายในเวลาไม่นานค่ะ
รักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยมองว่า

และผู้โดยสารแถบยุโรปนิยมเดินทางมาประเทศไทย
อสเตรียจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่มีศักยภาพ
ทางด้านการท่องเที่ยว ศิลปะ และอาหาร
โดยมีสัดส่วนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ร้อยละ

ตั้งเป้าผู้โดยสารขาออกร้อยละ
และขาเข้าประเทศไทยหรือต่อเครื่องร้อยละ
ออสเตรียและประเทศในแถบยุโรป
แถวนี้นะคะแม้กระทั่งออสเตรียเองเนี่ย

ซึ่งใช้เวลาแค่สิบชั่วโมง

ชั่วโมงครึ่งเองโดยที่ไม่ต้องไปต่อที่ไหน

ใน part หนึ่งเนี่ยจะไปอยู่เมืองไทยที่หนาวมากๆสักก็ยาวถึง ห้า เดือนนะคะ
อันนี้ก็คือก็เป็นตลาดที่น่าสนใจ
แล้วก็ปริมาณของผู้โดยสารในสนามบินเวียนนาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะคะ
เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ
และองค์การระหว่างประเทศณกรุงเวียนนาเปิดเผยว่า
เที่ยวบินตรงของประเทศไทยเป็นประตูสู่ภูมิภาคยุโรป
ซึ่งออสเตรียมีพื้นฐานเศรษฐกิจแข็งแกร่ง

ร้อยละ สองถึงสาม รายได้เฉลี่ยสูงกว่า สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อคน
ถือว่ากำลังซื้อสูง
แล้วก็ออสเตรียก็เป็นประเทศที่นิยมไปเดินทางไปลงทุน
ไปท่องเที่ยวไปทำการค้าไปทำธุรกิจในต่างประเทศ
นะครับแล้วก็บริษัทของออสเตรีย จำนวนมากก็เป็นบริษัท
ที่ถือว่าเป็นบริษัทระดับโลก
ที่ไปลงทุนในต่างประเทศด้วยนะครับ
มันก็เป็นประเทศที่มีศักยภาพสูง
ทั้งด้านการค้าการลงทุนเศรษฐกิจบริการ

ดีใจที่ได้ใช้บริการสายการบินนี้
และรู้สึกตื่นเต้นที่เปิดเที่ยวบินตรง Ja, also wir haben von Freunden und vom Internet nur gute
เส้นทางการบินกรุงเทพเวียนนา

แบ่งเป็นชั้นธุรกิจ สี่สิบสอง ที่นั่ง
และชั้นประหยัด สามร้อยหก ที่นั่ง
ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมง กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน